ดูคดีที่ชนบุรีกันนะคะ
เหตุการณ์ที่มีการเจ้าหนี้ไปทวงหนี้ลูกหนี้
แล้วก็จบลงด้วยการเอาปืนยิงลูกหนี้เสียชีวิต
สองสามีภรรยาก็หนีไปนะคะ
ล่าสุดก็จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
สองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบ
แล้วไปยิงพ่อค้าขายผลไม้เสียชีวิตนะคะ
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วเขาประกาศตามจับ

นายสมชายกับนางรัศดาพรนางสาวรัศดาพร
ที่ไปยิงในอิทธิพลพ่อค้าผลไม้เสียชีวิต
ก็ไปกบดานที่จังหวัดประจวบคิริขันค่ะ
สาเหตุมาจากตอนผู้ตายไปกู้เงินนอกระบบหนึ่งหมื่น

แล้วก็หลบหนีไปซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็คือนาทีที่ตำรวจไปจับกลุ่ม

และวันนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจนำตัวนางสาวรัชดาพรมาสอบปากคำ
ซึ่งก็ให้การว่าเงินที่ปล่อยกู้นั้นเป็นเงินตัวเองไม่ใช่เงินในทุน
ปล่อยกู้ห้ารายที่สัตหีบสี่รายบ่อวินอีกหนึ่งราย
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยไปทวงเงินแต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยไล่เขาไล่เธอ
แล้วตะโกนใส่ว่ามาก่อกวนทำให้ไม่ได้ขายของ
แล้วเธอบอกว่าพอไปเก็บเงินก็ถูกเลื่อนเวลาเก็บดอกเบี้ยไปตลอด
นัดเก้าโมงเลื่อนเป็นบ่ายสองเลื่อนเป็นสี่โมงต้นนัดเก็บทุกวันตอนหนึ่งทุ่ม
แต่ก็ยังค้างชำระสามวันสี่วันถึงจะขอเก็บเพิ่ม
ก็ถูกผู้ตายเนี่ยต่อว่าด่าทอไปถึงบุพการี ก็เลยโทรบอกแฟนจนกระทั่งทะเลาะกัน ครับ
แฟนเนี่ยก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์อย่างที่เราเห็นนะคะแล้วเอาปืนมาส่งให้ แล้วท้าให้ยิง
ตนเองโมโหก็เลยยิงไปสองนัดนางสาวรัศดาพรบอกว่าเสียใจ
หลังจากนั้นเอาปืนติดตัวไปด้วย แล้วปืนก็หล่นหายตอนที่หนีในป่าย่า
ซึ่งเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดที่แฟนสั่งซื้อมาจากเฟซบุ๊คค่ะ
วันหนึ่งไปครั้งเดียวค่ะ
จนมาถึงวันวันนี้ก่อนหน้านี้เขาขอหนูเป็นทุ่มนึงหนูก็ไปทุ่มหนึ่งตลอดเขาก็หา
ซึ่งนายสมชายเนี่ยยังไม่ยอมเปิดเผยว่าทำไมถึงเอาปืนไปให้ภรรยาก่อเหตุ
ถ้าดูในเหตุการณ์ก็คือเขาขับขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเอาปืนส่งให้นางสาวรัชดาพร
นางสาวรัศบรก็เป็นคนยิงถูกไหมคะ
แต่นายสมชายยังไม่พูดถึงประเด็นนี้นะคะ
เอาไปดูไปดูตอนที่ตำรวจเขาควบคุมตัวกันหน่อยค่ะ
อันนี้ตอนที่เราไปนี่คือเราทะเลาะกันเหรอที่เรายื่นปืนให้แฟนเนี่ยน้องอยากจะพูดอะไรไหม แฟนเขาบอกไปเนี่ย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะ
ขณะที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะภรรยาคือนางสาวแสงเดือนเนี่ย
บอกว่าดีใจมากจับคนร้ายได้

ตายฟรีแต่อยากถามว่าทำไมต้องยิงกันขนาดนี้
เพราะมันสามารถคุยกันได้เรื่องแบบนี้นะคะ
แล้วก็ชีวิตคนคนหนึ่งมีค่าเพียงแค่เงินสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองหรือ
ตอนนี้เดือดร้อนมากเลยครอบครัวต้องมาสูญเสียเสาหลักนะคะ
ส่วนที่ผู้ต้องหาอ้างว่าทะเลาะกับสามีจึงเกิดบันดาลโทษะ
แล้วพานยิงสามีของเธอเนี่ยยังไม่ทราบข้อมูลเรื่องนี้
ยืนยันว่าทั้งสองคนเป็นลูกน้องถูกจ้างมาตามเก็บเงิน
และส่วนตัวเธอเชื่อว่านายทุนไม่ได้สั่งให้ทำแบบนี้
ตอนนี้กลัวว่าในทุนจะสั่งลูกน้องมาทวงหนี้ที่เหลือค่ะ
ด้วยสาเหตุอะไรถึงได้ต้องทำกันขนาดนี้
ซึ่งมันเป็นที่ เอ่อมันเป็นอะไรที่คุยกันได้ซึ่งไม่
สามารถต้องแบบว่าต้องแบบเอาถึงชีวิต
เลยไหมเพราะว่าชีวิตนึงนี่มันมันมีค่าแค่นั้นเหรอ
ตายมันพูดไม่ได้แต่แฟนมาพูดกับกับเราว่าไม่เคยติดหนี้เพราะว่าแค่ร้อยสองร้อยเขายังมาตามถึงที่บ้านแล้วจะเป็นพันสองพันนี่เขาบอกว่ายกหนี้ให้มันใช่เหรอ เขาเป็น
ลูกน้องไม่ใช่เจ้าไม่ใช่เจ้าของเงิน ค่ะเขาเป็นลูกน้องไม่ใช่เจ้าของเงิน อ่า
ค่ะตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปดำเนินคดีนะคะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาและร่วมกันมีอาวุธปืน

จะต้องมีการขยายผลเส้นทางการเงินแล้วก็กลุ่มในทุนเงินกู้ต่อไปด้วยนะคะ
ใช่นะคะอันนี้ก็วนไปเรื่องของการปราบรามอาวุธปืนที่ไม่ถูกต้องอีกด้วย